ได้ไปสัมภาษณ์พี่ฝนธนสุนทรกับ พี่ แก้วค่ะ ซึ่ง ใช ซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยเดินทางมากราบหนังหน้าครูอีกรอบ ทั้งสองคนนะบอกว่าการได้มากราบครั้งนี้เนี่ยนะ เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ คืออย่างนี้พี่จิวเนี่ยเขาเพิ่งจะรับหนังหน้าครูมาเพิ่มนี่ ไง พี่แก้วปิ้งไก่ ใช่ไหมเอ่ อ ค่ะ อืมเออ
รวมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมีห้าสิบห้าหน้านะคะ
แล้วก็เพิ่งจะทำห้องทาสีเสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
คือรู้สึกว่าทุกอย่างเลยมันลงตัวไปหมด
ที่สำคัญพี่จิลแล้วก็พี่ฝนเนี่ยเขาสื่อสัมผัสได้ถึงครู
ครูเนี่ยได้อธิบายว่าแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยยังไง

นิสัยในอดีตชาติของทั้งคู่เนี่ยก็คล้ายกับนิสัยในชาตินี้ค่ะ
ครูเขาก็เลยแนะนำวิธีการแก้ไขมาทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่าโอ้โห
ได้เปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการใช้ชีวิตเลย
ที่สำคัญคือมีกำลังใจในการสู้ต่อไป

ครูก็มาสื่อกับพี่จิว ในเรื่องที่เราก็ไม่คาดคิดว่าครูจะมาบอกว่า เราสัมพันธ์กับครูมายังไง
พี่แก้วจะออกแนวแบบอาจจะดื้อหน่อยเพราะว่าพี่จิลบอกว่าครูตีบ่อย
แล้วเรามามองหน้าครูแล้วเหมือนกับว่า เฮ้ยฉันอุตส่าห์เคี่ยวเข็นแล้วเธอจะมาถอดใจเหรอมันมัน
คือเราสื่อได้ค่ะเราก็เลยแบบเหมือนพูดออกมาประมาณว่า หนูจะสู้ค่ะแล้วก็หนูจะไม่ทำให้เสียชื่อครู
จะไม่ให้ครูผิดหวังอะไรประมาณนี้ค่ะ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะนิสัยของพี่แก้วเนี่ยพี่แก้วปิ้งไก๊เนี่ยนะจะหัวแข็งคือไม่ยอมคน
ส่วนพี่ฝนเนี่ยเขาจะออกแนวหัวอ่อนโดนเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายคือนิสัยทั้งสองคนเหมือนกับในชาตินี้เลย
นอกจากนี้ค่ะพี่แก้วกับพี่ฝนเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ยังมีพี่ดิบธนพงศ์หรือพี่ดิฟบอยสเกาเขาเดินทางมากราบครูด้วย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมระหว่างที่พี่ดิฟเนี่ยรอกราบหนังหน้าครูอยู่มีงานติดต่อเข้ามาค่ะเป็นธุรกิจส่วนตัวของพี่ดิฟ
สัมผัสได้ว่าครูมีครูเป็นของตัวเองอยู่ในหนังหน้าครูนี้ด้วย ถ้าสิ่งที่ขอสำเร็จลุล่วงทุกประการจะนำนางรำเนี่ยมาถวายครู อืม

ขนลุกเลยเพราะว่าแบบ คือบางทีมันเกิดขึ้นที่อื่นเรายังพอแบบนึกไม่ถึงไง
นึกออกไหมครับเรายังพอนึกไม่ถึงแต่มาเกิดที่นี่พอดีเลย
เกิดที่นี่พอดีเลยที่ที่เราขอพอเรามาปุ๊บเนี่ย เหมือนท่านให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคิดว่าส่วนหนึ่ง
ใช่แน่นอนเพราะว่าอย่าง เมื่อคราวที่แล้วผมผมผมบอกท่านไปนะว่า
ถ้าท่านมีจริง ท่านช่วยผม ผมพร้อมที่จะมาช่วยเหลือทำบุญในทุกครั้งที่มีโอกาส
เนี่ยเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นความเชื่อของคนในวงการบันเทิงหลายคนแล้ว
คือหลายคนก็บอกว่าโหอยากจะมีโอกาสกราบไหว้ครูบ้างโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในโซนยุโรป
ฟังทางนี้ดีค่ะปลายปีนี้เนี่ยพี่ปิ๋มกับพี่จิล
เขาเตรียมหนังหน้าครูไปบางส่วนที่จะเดินทางไปที่ทวีปยุโรปด้วย
เพื่อให้คนมากราบสักการะบูชา
เดี๋ยวถ้าได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงนะคุณผู้ชม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาเล่าในวันนี้เนี่ย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ใช่